เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอนักพากย์ขี่ไดโนเสาร์ มาจากยุคดึกดำบรรพ์เหรอคะ ทำไมต้องพากไปขี่ไดโนเสาร์ไปคะ มันเป็นสัญลักษณ์
ของเขาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อีกหนึ่งสัญลักษณ์เรื่องของเมืองเก่าแก่ที่เป็นเมืองดึกดำบรรพ์มีไดโนเสาร์อยู่อารมณ์แบบนั้น คือที่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่ไหนที่บ้านหนองหินตำบลหนองหินอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เขาจัดการแข่งขันที่ชาวบ้านเขาอ๋อ
เพียบ วัดความเร็วความสามารถแล้วก็ความแกร่งของรถแทรกเตอร์ กติกามันเป็นยังไงแล้ว มันแข่งแบบออฟ เฮ้ย โอ้ บอกมาเลย
โรดคือ จัดไปแบบเต็มๆมีการแข่งขับลุยโคลนขับหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศา แล้วจะเข้าเส้นชัยต้องทำยังไง ต้องถอยจอดแล้วค่อยวิ่งเข้าชิงธง มันยุ่ง โอ้โฮ โอ้โฮ ติว ๆ ๆ ๆ ค่ะ อื ม เฮ้ย
ขี่ไดโนเสาร์ภาคอะ
แล้วก็แทบจะหายใจทางไหนคะ
โอ้โหผมว่าต้องทางเหงือกไม่ก็ผิวหนัง
น่าจะฝากไดโนเสาร์หายใจอะดิฉันว่า

เวลาเขาภาคเป็นทีมงานเขาพากกันมันขนาดไหน

เพราะฉะนั้นผมพาไปดูทีมงานนักภาคชุดนี้
พากมันขนาดไหน
น้องหินแห่งนี้มาดูว่าตอนนี้หมุนแล้วสามลงสี่ลงสามหมุนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาดูว่าใครจะอยู่ใครจะแข่งใครจะแรงของกันมาแล้วตอนนี้ตะคู่ตะคนตะคู่ตะคนตะที่ตะคนตะไม่ยอมหัวไทยยังอยู่บนกระเป้อยู่ตอนนี้เขาโค้งแล้วเริ่มกลวยหนึ่งกลวยหนึ่งหมุนซ้ายบังหมุนถอยหลังแล้วให้เดินหน้าไม่ถูก อะกล้วยหนึ่งกล้วยหนึ่งกล้วยหนึ่งหมุนซ้ายหมุนซ้ายหมุนซ้ายแล้วหมุนขวาหมุนขวาหมุนขวาถอยหลังถอยหลังเสร็จเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าตกคลอง ค่ะ รู้เรื่อง แต่วันนี้ฉันฟังรู้ เรื่องนะ โอ้โ ฮเอาจริงๆนะ คุณฟังรู้เรื่องเหรอ ไม่ใช่แค่ฟังรู้เรื่อง

ฉันยังไม่มีไดโนเสาร์เลยค่ะ
ในเมื่อน้องใบตองฟังรู้เรื่อง

มีโอกาสผมอยากจะส่งไปร่วมทีมงานชุดนี้

จริงอะสนุกอะเมื่อกี้ดูสิเอาหมุนกลวยหมุนหมุนกลวยซ้ายกลวยซ้ายหมุนซ้ายหมุนซ้าย
ซ้ายแล้วขวาขวาขวาเดินหน้าเดินหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหลังติดลม เนี่ยแล้วเขาโยนให้อีกคนนึงเห็นไหม อะอีกคนรับ
เอาไปแล้วไปแล้วไปไปไปไปล้างตัวเถอะ
ขนาดนี้ โอ้
เรียกว่าผ้ากันมันหยด
ตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้าย

คนกลาง มาด้วยไหมคะ

เขาดูอยู่ ทีมงานชุดนี้เขาพากทั้งหมด
แล้วก็อย่างที่บอกแล้วฮะเขาใส่ชุดอ่า

แล้วก็เป็นงานที่คนมาดูกันเยอะ

อีกด้วยนะครับคนในชุมชนเขามากัน

ได้เห็นหน้าค่าตามาจากหมู่บ้านไหน

แห่งหนตำบลใดได้มาเจอกัน
แล้วก็ได้รู้จักกันสร้างความสมัครสมาธิสามัคคี

แล้วก็เนี่ยค่ะผู้ที่มีความสามารถนะ

ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนี่ย

โอ้โหนี่ขี่ไดโนเสาร์แล้วยังเสิร์งได้ขนาดนี้

ไดโนเสาร์นี่คือยังไงคะคุณ
นี่ไงก็สวมขาเข้าไปก็เป็นไดโนเสาร์
คือจริงแล้วต้องบอกว่าขาเขาอยู่ข้างในนะ

ใช่ดิฉันก็อยากจะขี่ไดโนเสาร์แบบนี้บ้างอะ

ภาคไปแล้วก็ต้อง ขี่ไดโนเสาร์
อันนี้เริ่มสนุกกับการเล่นไดโนเสาร์มากกว่าภาคแล้วนะ จริง
เดี๋ยวปีหน้าจะมีการแข่งขี่ไดโนเสาร์
นาคตอาจจะมีขี่ช้างขี่ม้าอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ?

ขี่ไอ้ไดโนเสาร์เนี่ยแล้วก็ขับรถ
รถแท็กเตอร์ด้วยเอาให้แบบสุดไปเลยไหม

สำหรับงานเขาก็จัดขึ้นมีการแบบดัดแปลงตามยุคสมัย

ยิ่งขึ้นจะได้เป็นสีสันกันไปนะคะ